สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด
น่าเกลียดก็พูดตามพี่ไงเหมือนพี่ใหม่ก็พูด
แบนไงพี่เขาเสียงหวาน
ดัดจริตนะเรา มันดัดจริตจริงๆ
แทนมดดำ เออทุกวันกันตั้งแต่วันจันทร์

ครู่นี้จบไปแล้วแล้วก็ถ้าวันศุกร์
ก็หลังเคารพทงชาติหกโมงเย็นค่ะไลน์กันมาได้เลย

ได้ค่ะดูได้ทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็แน่
ในตอนนี้ที่สวิตช์เยอรมันของ
ไม่มีแล้วก็นอนล่ะ ได้พี่พวกพวกอยู่ดึกพวกอยู่ดึก แล้วก็ เอฟ บี เอ่อ Facebook ก็เปิดดูก็จะเจอเราเลยนะคะ รีรันตอนเที่ยง นะ

ร้อนเมื่อตอนห้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเอง

ทีนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง
นะครับขึ้นที่ตอนกลางของประเทศเมียนมาร์
นะครับโดยสำนักเฝ้าระวัง
แผ่นดินไหวของไทยนะฮะวัด

ศูนย์นะครับศูนย์กลางเนี่ยอยู่

นะครับไปทางตะวันตกราวหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลเมตร

นะครับประมาณห้าร้อยเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลเลยนะ
ต้องบอกว่าทั้งนี้เนี่ยนะฮะมีราย
งานว่าตึกสูงหลายแห่งในกรุง

รายงานที่ตึกฟอร์จูนบน

อพยพผู้คนลงมาจากตึกกันเลยทีเดียว
นะคะรวมไปถึงอีกหลายตึกนะฮะสูง
ในถนนสาธรณ์ที่มีผู้
ทวิตนะข้อความผ่านทาง

สะเทือนที่เกิดขึ้นได้โอ้ยแล้ว ตึกสูงขึ้น
หลังชิดลมมาบ้านฉันหลัง
เรียบร้อยไปแล้ว ขโมยเข้าขโมยขึ้น
เพราะว่าของแพงเยอะมาก

ก่อนเลยทำไมรู้ก่อนล่ะว่าเหตุแผ่น

พม่า โดย ยู เอส จี เอส แจ้งว่าสามารถวัด

เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่มีราย
งานผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบัตร

ต่อไปนะถ้ามีข่าวอัปเดตค่ะ ถูกต้องนะครับ

ต้องรู้สึกสิ รู้สึกสิพี่เพราะใกล้มากเลย

เกาะล้านด้วย อันนั้นไม่ใช่

สึกเป็นอาคารของร้านอะไรสักอย่าง

ไหวค่ะ ตื่นเต้น เออไม่เกี่ยวกัน
กลัวมันสั่นถึงกรุงเทพเลยอยู่ตั้ง
เพราะอิตาลีก็เพิ่งจะมี

จากโรมนี่เป็นแบบหลายร้อยกิโลเมตรแต่
สั่นถึงโรมเลย นี่แหละ เปรูเจียใช่ไหม

บ้านเขาไงบ้านสามีอ๋อใช่ใช่

อ่านนะพี่ม้าไหน นี่นะฮะของพี่ม้า

นี่เดี๋ยวยกให้ นี่เลยขอบพระคุณ
มากเลยทีเดียว ลุงโตพี่ตู่เป็นพี่

ลุงโตนะ

เคลื่อนที่นะฟู้ดทรัค
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าโชว์ลีลา
พ่อค้า ตักแกงตักเหล้า
ตักข้าวลาดแกง

นางอภิรดีนะฮะ

ร้านหนูนะ
หนูนิด ร้านหนูนิด ฟู้ดทรัค
อันนี้นะตามโครงการใช่

ตรงนี้ไงไอ้ข้างหน้าอมรินพลา

ที่สนใจเข้าร่วมจำหน่ายอาหารรา
คาประหยัดแล้วก็ถูกอนามัยด้วยแน่ถูก
อย่างนี้มีคุณยายคนหนึ่งนะฮะขายก๋
เตี๋ยวสามบาท อะไร ชามละสามบาท

กระบวนความเลยถ้าอยากจะไปทาน
นะนู่นเลย เชิญค่ะเจ้าจิ เข้าซอยด้วย

กูปิดแล้ว ก็ปิดแล้วทำไม
ดังวะ กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์นะครับ
กาแฟโอเลี้ยงห้าบาทน้ำอัดลมสิบห้า นั่นแหละ

ห้าปีแล้วนะเป็นชาวเชียงใหม่ค่ะ

ไม่เคยขึ้นราคาถึงแม้

ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะอยู่

ชิ้นหมูเนื้อน้ำตกน้ำใสทุก
อย่างสามร้อยบาท สามร้อยบาทสามร้อยบาท พี่ สามบาท

คุณยายก็เพราะพี่นี่แหละสามบาทกำลังจะบอกอย่างนี้
เนื้อวากิว เฉพาะบะหมี่เนี่ย

สามบาทบะหมี่เส้นเหลืองนะก็เป็นสิบบาท
ทนะคนก็ไปกินกันเนี่ยนะต่อคิวกัน

ให้เขียนเองว่าจะเอาอะไรเขียน

ส่งมาบอกว่าคุณหนุ่มคะที่อำเภอ

นะครับฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว สอง สองเดือน
เดือนแล้วช่วยหน่อย เออช่วยยังไงอะ

ไหนจังหวัดอะไร ขอนแก่น ขอนแก่น

พายุกำลังเข้า มาแน่

งมากตอนนี้ เอามา

คุณยาย อ่าแล้วเดี๋ยวคุณยายเขาก็จะ

ไปจ่ายเก๋ไหมเก๋คุณยายแบบว่าไม่ใส่

ห้าบาทแล้ว สามตังค์ยังมีเลย
พี่จำความได้๓บาทแต่ว่าในโรงเรียนนะแต่เด็กมาก
หนุ่มก็เคยกินก๋วยเตี๋ยวสามบาท แล้วก็ห้าสิบแป๊บเดียวขึ้นเร็วมาก กินน้ำแข็งกดตังเดียว
น้ำแข็งกดที่เขาบอกว่าอัดน้ำแข็งแล้วก็ ราด เออ เดี๋ยว น้ำน้ำโอ้ยังเป็นตังเดียวได้ ตังเดียว
เด็กบางคนรู้จักน้ำแข็งกดนะ ฉันใช้เงินที่มีรูกลมๆอยู่ตรงกลางด้วย พี่เกิดใหม่ยุทธยา
หลังจากนั้น นี่คือสโลชินอุบล รัตนโกสินทร์ตอนต้น ฉันชื่ออุบล
เออเคยเห็นไอ้สตังรูรูสตังแดงอะนะ ทันด้วยคุณพระ ใช่ใช่ฉันเรียนกระดานชนวน
เหรอ โรงเรียนอะไรคะพี่ เจริญวัยอยู่ตรงอัมพวา ตรงตรงตรงที่สวน อืม
ยังอยู่แต่วัดอยู่แต่โรงเรียนไม่อยู่แล้ว แล้วพี่จะไปอยู่วัดนั้นไหมล่ะ
ไม่ ถ้าทองก็พอ ไม่ต้องไปไกลหรอก
คุณยายบอกคนโกงมันก็มีก็มาบอกแต่ไม่เป็นไรหรอกมันน้อย

สั่งสิบบอกเจ็ดอะไรอย่างนี้เห็นไหม
แต่ว่ามีคนนะสั่งอย่างนี้นะมันน้อยใช่ไหม
บอกคุณยายชามนึงเนี่ยเอาแบบห้าชามรวมกันไปเลยในหนึ่ง

ก็เด็กมันก็ได้มัน
ต้องบอกคุณผู้ชมอันนี้ด้วยนะครับ
สำหรับหลายคนก็มีการส่งไลน์เข้ามา
บอกว่าแผ่นดินไหวตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าเกิดอยากจะทราบเรื่องแบบปัจจุบันชั้นด่วนเนี่ย
เข้าไปตามได้เลยนะครับที่เว็บของไทยรัฐนะฮะ

เดี๋ยวมีอีกข่าวนึงอันนี้ก็อันนี้ก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ
มาดูนี่ค่ะสกรูปหน้าหนึ่งของไทยรัฐนี่นะคะ
คือตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมค่ะ

มีการใช้ ออนไลน์กันเนี่ย
เยอะมากแล้วมันมีการละเมิดสิทธิกันนะฮะ
คือตอนนี้นะคะนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีพเลยค่ะ

หรือว่าวงเล็บว่าสช.

หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอินเตอร์เน็ตได้เนี่ยนะคะ

แสดงว่าคนหนึ่งมีมากกว่าสองเครื่อง

ไม่จริงพี่เก็บคือไว้สำรองอะ

ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้สำรวจจำนวนที่แน่นอนมานะคะ

เป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อมวลชนซะเอง

แชร์กันอย่างเยอะไปหมดเลยนะฮะ
และบางอย่างนั้นมันไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น

เป็นต้นว่าแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาล
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

หรือว่าพวกกู้ภัยเข้าไปกู้ภัยแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็เอามาลงเพื่อจะต้องการกดไลค์กดแชร์
หรือว่าจะเอามาสื่อสารกันอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ

เป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นมีความผิด
พรบสุขภาพมีโทษจำคุกหกเดือน

ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โดยเฉพาะข้อมูลด้านสุขภาพนั้นถือเป็นความลับที่ผู้อื่นจะไม่เปิดเผยมิได้

แต่ว่านายแพทย์พลวัตวิทูลโกลชิตผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร

ในการขอไขกระดูกขอบริจาคเลือด
ของอะไรต่างที่เป็นการเจ็บป่วยที่เร่งด่วนเนี่ยนะคะ
ก็มีคนที่ช่วยแชร์แล้วปรากฏว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจริงด้วย
แต่ขณะเดียวกันข้อเสียก็คือลงไปแล้วมันโละออกไม่ได้
คือถ้าลงผิดมันก็คือกลายไปละเมิดกัน

ฉะนั้นก่อนจะแชร์ออกไปก็ฉุกคิดนิดนึงว่า

หรือว่าทำให้คนที่เราแชร์เข้าไปคนในภาพนั้นหรือเรื่องนั้น

เพราะมันมีความผิดแบบเป็นกฎหมายเลยนะฮะ
วิธีวิธีก็คือถึงจะมีกฎหมายแล้วนะคะ
เขาก็บอกว่าการกันกรองของเราเองนี่แหละที่สำคัญที่สุด

เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะฮะ

ผมไม่เข้าใจคำว่าน่ากลัวมากหมายถึงพี่ม้าหรือว่าเป็นแผ่นดินไหว

ก็เลยอยากจะให้ส่งให้มันชัดเจอแผ่นดินไหวน่ากลัวมากหรือพี่ม้า

แอนจี้รายงานตัวด้วยวันนี้ใส่ชุดอะไร

เจ้าสาวอ่านชุดแผ่นดินไหวอยู่
กล้องกล้องมันเบี่ยงมาทางนี้นะรู้สึกไหม

ว่าเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวที่อิตาลี

อุ้ยหนักหนักหนักหนักหนัก ซึ่งต้องบอก

ว่าเป็นอย่างนี้กันเลยทีเดียว

อันนี้ที่เมืองอะไรที่คุณหนุ่มว่าเมื่อกี้

เหมือนกับเปรูจาอะไรนั่นแหละเปรูเจีย ดูสิมันคือหนักหนามากเลย
คือหนักหนามาก
นี่คือส่วนทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนี้
โรมอยู่ไหนโรมอยู่ไหนโรมอยู่นี่นี่โรมอยู่

ก่อนไหม นี่โรมอยู่ข้างล่างไม่ใช่นี่ไง จะให้ดูว่าไม่ไกล

ใกล้ ช่วงหน้านะคะหมอช้างบอกว่าเดือนสิงหาคม มันใกล้

อาจารย์ช้างที่เคยมาบอกเราว่า

เคลื่อนไหวบางอย่างในในโลกนี้เลย

ดาวมฤตยูเข้านะฮะ

ก็ทำนายไว้เลยว่าเดือนสิงหาเนี่ยนะฮะจะมีปรากฏการณ์แผ่นดินไหว

ผมพาดหัวในโพสต์เนี่ยไว้ว่าช่วงเวลาแห่งความแรง
แล้วก็เขียนว่าดวงดาวจะมีความแรงอยู่สองเดือน ครับ
ก็จะมีผลทั้งกรกฎาคมและสิงหาคม
แต่ว่าผลที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยคือผลจากภัยธรรมชาติ
แผ่นดินไหวใหญ่ภูเขาไฟระเบิดค่ะ
ไฟไหม้ใหญ่และเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ไฟไหม้อาจารย์เคยพูดในรายการ อ่านะครับ
และสิ่งที่เขียนไว้ก็คือว่าส่งผลทั้งในเมืองไทยด้วย เพราะว่า

ที่ที่เขียนอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งผลของดวงดาวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ราศีเมษ
ซึ่งราศีเมษเป็นราศีของดวงเมือง
พอเป็นราศีของดวงเมืองปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบ

เพราะว่าพอ พ้นจากเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยอ๋อเหรอ
ดวงเมืองก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อืม
แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยคือภาษาดวงเขาเรียกว่าเหมือนดาวมันจะถีบออกฮะ
แต่สิงหานี่มันจะกินไปถึงต้นเดือนกันยาด้วยไม่ใช่เหรอคะหมายถึงว่าราศีอะค่ะ
ใช่ใช่ฮะคือคือคือคือในช่วงนี้ก็คือช่วงที่ดวงดาวแรงเนี่ยนะครับมัน
มันเริ่มมาตั้งแต่กรกฎาแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมาแรงกันมากๆก็คือในช่วงกรกฎาสิงหาคมค่ะ
อาจารย์คะแล้วมันจะมีอีกไหมคะอย่างอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยที่อิตาลีนี่คือเละเลยอะ ถล่มเลยแล้วมันจะ มี อีกไหมฮะ คือ จริงๆเนี่ ย
คือจริงต้องบอกว่าปกติเนี่ยเวลาไอ้คำพยากรณ์เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยนะฮะมันมันบอกช่วงเวลาได้ แต่ว่ามันบอกพิกัดไม่ค่อยได้ อืม
แต่ว่าครั้งนี้ที่เขียนไปเรื่องเมืองไทยด้วยเพราะว่า บังเอิญมันไปเกิดที่ราศีของดวงเมืองพอดี
ก็เลยได้ผลกระทบ ใช่คือทุกทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสมมติว่าอีกห้าปีข้างหน้าสมมตินะครับ
มันไปเกิดที่ราศีกรกฎราศีสิงห์อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นอะบางทีเราทายไม่ได้ว่ามันจะเกิดที่ไหน
แต่บังเอิญใน ครั้งเนี้ย มันเป็นช่วงที่ภาษาดวงเขาเรียกว่ามฤตยูกับดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งความปั่นป่วน แต่อันนี้ได้เลยค่ะ
ไฟไหม้แผ่นดินไหวอะไรเนี้ยมันมีอิทธิพลกับดวงเมืองมาก นะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนดาวกำลังจะถีบออกแล้วเพราะเขาเขาเข้ามาตั้งแต่กรก ฎาแล้วฮะ นะครับ ครับอะ ครับ ครับแต่อาจารย์ช้าง ยืนยันใช่ไหมครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดนะฮะน่าจะเกิดจากดาวมฤตยูถูกไหมครับ เป็นมฤตยูผสมพระเกตคือ มฤตยูอย่าง เดียวเนี่ย เขาไม่ไม่ค่อยมีผลเยอะเท่าไหร่ แต่พอมีพระเก ผสมพระเกศ ครับ

ไหนพูดถึงราศีแล้วก็ต้องย้ำว่าราศีที่มีผลเนี่ยก็คือ ราศีเมษซึ่งเป็นเจ้าภาพของงาน
เนี้ยนะครับ ที่แรงๆแล้วก็ราศีตุล นะครับสองราศีเนี่ยนะครับ คือ ดาวดาวกำลังเขาเรียกคุณกำลังจะพ้นเคราะห์แล้ว เจ้าภาพเลย ทั้งราศีทั้งลัคนาใช่ไหมฮะ ทั้งลั
ทั้งราศีและก็ทั้งลัคนาด้วย นะครับ คือคุณเจอเรื่อง ครับกำลังจะพ้นเคราะห์
วุ่นวายเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องปวดหัวในชีวิตเนี่ย มาจะครบแล้วจะครบกำหนดแล้ว
นะครับเหลืออีกสัปดาห์เดียวเอง นะครับ เพียงแต่ ว่าบางทีเนี่ย ค่ะ โอเคอืม
ไอตอนจะจบเนี่ยแรง ส่งท้าย finale ชุดใหญ่ อ๋อส่งท้าย ถูกต้องฮะ
Finale เนี่ยตอน finale เนี่ยแหมบางทีแบบอลังเลยนะครับ อย่างนี้ก็แล้ว
อย่างนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดี สองราศีนี้ต้องระวังไว้ให้ดี ใช่
แล้วพอแล้วถ้าเรื่องดีเรื่องดี
เรื่อง ดีของ คือบางบางบางคนเนี่ยเป็นแนวทุกขลาภ ก็คือว่ามีเรื่องก็จริง อืม
แต่ว่าก็มีโชคมีเงินมีอย่างอื่นที่ดีตามมานะครับดังนั้นเนี่ย
ขึ้นอยู่กับคนดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แนะนำที่สุดคือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
นะครับใครที่อาจจะ กังวลนะไม่ต้องกังวลนะครับ
คือแนะนำว่าเวลาเจอดวงดาวพวกนี้เนี่ยให้เราสวดมนต์ไหว้พระเยอะ
นี่ไง ใน ที่สุด ก็ต้องเป็นเรื่องนี้ คือเขาบอกว่ายิ่งยิ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสได้
สวดมนต์ได้ไหว้พระได้ทำบุญนะฮะโดยเฉพาะในสถานที่ที่แบบ
คือมันเป็นดวงดาวแห่งความเซอร์ไพรส์นะฮะดังนั้นเนี่ยเราไปสถานที่มันแปลก
โบราณสถานหรือคุณไปอยุธยาไปที่ที่เป็นซากปรักหักพัง
ไปสวดมนต์ตรงนั้นเลย ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องไปเจอซากปรักหักพังที่อื่น อ๋อ
เดี๋ยวคุณอุบลมาหาสิ ถูกไหม คือ คือถ้าเกิดเราไป โอเค นะครับ
เอาเราตัวเองไปสู่ในสิ่งที่แบบเป็นโบราณสถานที่มันเป็นซากปรักหักพังอยู่แล้วเนี่ย

ถึง วิธีเอาตัวรอดหากเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
หาที่ยึดเหนียวแล้วก้มตัวต่ำลงนะฮะ
หาเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงหมอบลงใช้มือกันศีรษะไว้นะครับ
กลิ้งตัวลงมาหลบข้างเตียงนะฮะ
ใช้หมอนกันศีรษะอย่าเคลื่อนไหวจนกว่าจะสงบนะครับ
ห้ามใช้ลิฟต์นะครับหนีจากกระจกให้ไกล
สังเกตจุดอันตรายเช่นแก๊สหรือว่าสวิตช์ไฟ
หากอยู่นอกอาคารสิ่งโล่งแจ้งคือจุดปลอดจุดปลอดภัยที่สุดก็คือ
ก็คือสิ่งที่บอกที่โล่งแจ้งคือจุดที่ปลอดภัยที่สุด

ดินถล่มระเบิดแล้วก็ซึนามินะครับ
ก็อันนี้เป็นจากทางรายการต้องรอด
เราเนี่ยมีความรู้เรื่องเอาตัวรอดในเรื่องอย่างนี้น้อยมากนะ
มากนะฮะอันนี้ดีมาก ญี่ปุ่นนี่เขา

เด็กหรือว่าเพื่อนดิฉันที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ

เขาบอกว่าเขาจะต้องเตรียมถุง

ยังชีพ มีของที่จำเป็นจำเป็น ถุงยังชีพ ให้ได้เจ็ดวัน

คือเป็นวิธีการเอาตัวรอดอีกทีหนึ่งนะครับ ในในเดี๋ยวนะฮะ

เรามีกิจกรรมดีสุดยอดมาฝากอย่างต่อเนื่องค่ะ
จำกัดมหาชนผู้พัฒนามหานคร

เพื่อแสดงการฉลองครั้งยิ่งใหญ่ที่โครงการมหานคร
ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นตึกสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
สูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร
สู่การเป็นเมืองหลวงโลก
โดยมีคอนเสิร์ตจากศิลปินโอเปร่า

มีไป featuring กับนักร้องโอเปร่าชื่อดังของไทยนะคะ

และก็น้ำมนธีรนัยนะฮะ
แล้วก็จะมีไฮไลท์คือการแสดงไลฟ์โชว์บนตึกสูง
ครั้งแรกของไทยกันเลยทีเดียว
ด้วยเทคโนโลยีการฉายแสงไปที่ตึก
สามารถมองเห็นได้จากทั่วทุกมุมของกรุงเทพ

ต้องนะครับและบริษัทเพชรนะครับ
ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนนะฮะมีส่วนร่วมนะครับ
โดยการจัดการประกวดภาพถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับ
เรียกว่ามอบกว่าหมื่นรางวัล
จริงหมื่นกว่ารวมมูลค่าแล้วเนี่ยนะฮะสิบล้านบาทนะครับ
อย่าลืมนะครับรอชมไลฟ์โชว์นะครับ
ตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
โอ้โหอลังการมาก ผมบอกเลยอันเนี้ยเดี๋ยวเราไป
รวมถึงร้านอาหารนะฮะจะมาเปิดที่นี่
สุดยอดนะฮะเป็นมิชลินแบบเป็นเชฟระดับ ห้า ดาว

ดิฉันสนใจว่า มีทั้งโรงแรมมีที่พักแล้วก็มี boutique hotel ด้วยจะเป็นยังไง ไปมาแล้วเหรอ

ก็ฟิล์มนะฮะน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ
เป็นดาราใหม่เนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาพูดคุยแล้วว่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตีลูกตัวเอง

เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกัน

กลับมาใส่ไข่กันต่อ
เราเราตามเรื่องนี้มาพักใหญ่แล้วนะคะ

มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกมาแถลงข่าวนะครับว่าแฟนของเธอเนี่ยนะฮะอยู่ในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง

ไม่ใช่ได้มีการตีลูกนะฮะจนกระทั่งลูกเนี่ยนะครับตัวช้ำไปหมดเลยนะฮะปรากฏว่าเปิดเผยมาแล้วว่า
ผู้ชายคนนี้คือน้องฟิล์มนัทกวีนะครับซึ่งเป็นลูกครึ่งสเปนด้วยนะรู้สึกนะฮะ
อ๋อเหรอ วันนี้ได้มีการมาพูดคุยในรายการปากโป้งนะฮะซึ่งเพิ่งผมเป็นคนทำเองรายการนี้นะครับ แล้วคนที่ร้องไห้นี่ใครคะ
คุณแม่นะฮะคือน้องฟิล์มเนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวกับคุณแม่นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเด็กที่เห็นในภาพนั้นเป็นลูกเขาจริงนะครับ
แต่รอยช้ำที่เห็นทั้งหมดของในตัวเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนตี นะครับเขายืนยันว่าเขาไม่เคยตี
เขาเคยตีลูกของเขาเนี่ยนะครับตอนที่ลูกเขาเนี่ยประมาณขวบหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ตีเหมือนกับสอนว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าสนอย่าดื้อก็ตีอะไรอย่างนี้
แล้วภาพที่ช้ำนั่นคืออะไร?
ช้ำก็ได้มีการถามว่าลูกคุณหรือเปล่าใช่ลูกผมแต่ผมไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ของลูกเลย
ก็ผมก็เลยถามว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า แล้วเด็กก็เป็นอย่างนี้ทำไมคุณไม่ไม่ไม่เห็นเลยเหรอ นั่นสิ
แบบเกือบเดือนอะไรอย่างเงี้ยนานกลับมาทีนึงก็

ถามต่อว่าอ้าวแล้วตอนที่ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วคุณก็อยู่กับลูกเขากลับมาอีกทีลูกเป็นแบบนี้ไปแล้ว
บอกไม่จริงครับผมไม่เคยตีลูกอย่างนี้

เพราะว่าทางแฟนผมเองอดีตแฟนผมเนี่ยก็คือไปซื้อของบ่อยอะไรอย่างนี้
แล้วเคยเห็นลูกที่มีรอยช้ำไหม?

เขาบอกเขาไม่เห็นเขาไม่เคยเห็นรอยช้ำอย่างนี้เลย

แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้มีการพูดคุยกันเนี่ย
แม่ของคุณฟิล์มเองเนี่ยนะครับไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกชายตัวเองเนี่ยมีลูก
ก็แต่งงานนะมีรูปแต่งงานกัน เขาแต่งงานกันเนี่ย
เขาแต่งงานกันเนี่ยโดยที่แม่ของฝ่ายชายเนี่ยของของน้องฟิล์มเนี่ยไม่เคยรู้เรื่อง
ก็คือจะมีแค่ญาติของฝ่ายหญิงตัวฝ่ายหญิงและตัวผู้ชายเนี่ย

แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าฟิล์มมีลูกด้วย
จนก็ถามว่าแล้วแม่รู้เมื่อไหร่ว่ามีลูก

แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางฝ่ายหญิงเขาได้มีการออกมาบอกว่า
แม่เดี๋ยวต้องรู้นะว่าจะไม่รู้ได้ยังไง
เพราะยังเคยพาเด็กไปนู่นนี่พาหลานไปฟิล์มยังเคยพาหลานไปหาเลยนู่นนี่นั่น
แม่ก็บอกว่าฟิล์มน่าจะมาโกหกเขาว่าเนี่ยเป็นแค่หลานของฝ่ายหญิง

เออก็เลยแบบมามามาพูดนู่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ
คือแต่สิ่งที่ผมถามไปคำถามหนึ่ง
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้มากคือ
เด็กคนนี้นะฮะตอนอายุสามเดือนเนี่ยถูกตี
แต่วันนี้เด็กอายุสองขวบเต็มแล้ว อืม

ทำไมฝ่ายหญิงเพิ่งจะออก มาพูด เพิ่งจะ มาบอก อืม

ลักษณะนั้นแต่ว่าฝ่ายหญิงก็บอกว่า

แต่พอเข้าวงการไปปุ๊บเนี่ยทำให้ฟิล์มเนี่ยเปลี่ยน
ไม่สนใจลูกเมียแล้วก็มีการตีลูก

อุ้ย The Address ชิดลมแผ่นดินไหว แต่เขารู้ว่าพี่อยู่

ตัวเขาเองวุฒิภาวะตอนนั้นน่ะ
เขาอายุแค่สิบแปดเองส่วนฝ่ายหญิงอายุยี่สิบสาม

ส่วนฝ่ายหญิงเป็นอาจารย์ฝึกสอนของเขาเอง

มีการอะไรกันแล้วฝ่ายชายเนี่ยอายุ๑๘

ทั้งสังคมเองทั้งแม่ของเขาเองนะฮะ

และที่สำคัญกว่านั้นเขาบอกว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตาย

นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่ก็ต้องดูกันต่อไป

คือมันก็บอบช้ำกันไปหมดอะ

หมดอะคนก็ใช่ไหมมันผมเครียดเลยเนี่ย

ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะตอนนี้

งงอะจริงก็ต้องรับกรรมไป
ใครล่ะ ก็กระทำแล้วไง

ต้องรับกันไป รับผิดชอบลูก ก็ต้องรับผิดชอบไปหมดทุกสิ่ง

เขาบอกเขาส่งเสียลูกเขานะเขาบอกเขาให้เดือนละ

แปดพัน เพราะว่าเขาไม่มีงานนะฮะ

อ๋อเขาไม่ได้แบบทำไม่ได้เป็นดาราที่มีละครเยอะแยะ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้พอมีลูกเขาก็พยายามรับผิดชอบเพราะว่าเด็กอายุสิบแปด

คุณคิดว่าคุณมีวุฒิภาวะพอแล้วเหรอ?

แต่เรื่องที่บอกว่าทุบตีลูกเนี่ยต้อง

เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าสรุปรูปนั้นใครเป็นคนตีลูกกันแน่

มาดูข่าวที่เราเสนอไปนะคะว่า
น้องยายากับน้องมิ้นนั้นเขาถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน

น้องมิ้นเขาเคยมีเรื่องขัดอกขัดใจกัน
กับในกลุ่มนี้นะฮะแก๊งล่มเนี่ย

ก็เป็นกลุ่มที่เล่นหัวใจเลยนะ
สี่ขุนเขาทั้งหมดเขาก็สนิทกัน
มาพร้อมกันแจ้งเกิดพร้อมกันเนี่ยนะฮะ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะ

ดูเหมือนแจ้งร่มนั้นหายไปคนละทิศทางเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยยายากลับมาดีกับมิ้นหรือเปล่านะฮะ

เรื่องตนไปงานวันเกิดของมากกี้เนี่ยนะคะ

ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเจอกันก็คุยกันได้
เจอที่งานก็คุยกันได้แต่เราไม่ได้เจอกันนานมากเลย

ก็คุยง่ายเราก็คุยง่ายไม่มีความรู้สึกเขินนะ

นั่นแหละโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีคนโฟกัส

น่าจะไปโฟกัสงานเจ้าของงาน

เราอยากให้โฟกัสเจ้าของวันเกิดคือป๊อกกับเมื่อกี้มากกว่า
แล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วเรื่องแก๊งล่มจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม

ไม่จำเป็นต้องกลับมาเป็นกลุ่มเหมือนเดิมก็ได้
ทุกคนก็ยินดีที่แต่ละคนก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน

มีสติในการตอบข่าว
ไม่เลี่ยงไม่หลบ

ตอนนี้รู้จักเธอในคุณอุบลหรือสโรชินี
อยากจะใส่ชุดอย่างนั้นสิ อัคเน อัคคี อัคนี อัคนี
แม้ว่าช่วงนี้คุณอุบลกำลังวุ่นวายอยู่กับการเดินสายโปรโมทละครดังเลยทีเดียวนะครับ

น่ะสิเขาก็เขียนมาอย่างนี้จะว่าไง
สร้างปรากฏการณ์พิษวาสกันทั้งเมืองเลยนะ จริงค่ะ

ยอมดูย้อนหลังด้วย เอองอมแงมต้องดูสดสดอย่างนี้เป็นต้นเพิ่งดูย้อนหลังไปทีเดียว ไม่ไปดูตอน
ลังคืนแล้วเรียบร้อย เป็นนางเอกแนวหน้าเลยทีเดียวทันทีเลยใช่ไหมดังนั้นนุ่นเนี่ยนะคะก็ไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับ เอฟ ซี พี่

ไม่ใช่นู่นก็สอนลำละคร
ไปดินเนอร์ในบรรยากาศสบายพร้อมกับนำเค้กมาให้คุณแม่นะ
เป็นการตอกย้ำเลยว่าครอบครัวพิรมพักดี

แตกต่างจากข่าวลือที่เขาบอกว่าเขย่าเตียงขาด

คุณแม่อรุณีออกมารักสาวนุ่นขนาดนี้เนี่ยนะฮะ

พี่คะพี่เสียงพี่เยอะมากต่างระดับมาก

น่ารักอะเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ

รู้อยากรู้เพราะว่าเรื่องมันไม่เหมือนกันเลย
มันมีอะไรที่ไม่ตรงกัน

ทางฝั่งน้องเองเขาก็อยากจะมา

เพราะว่าเขาก็พูดไปมุมนึงแล้ว

แต่ถ้าเกิดน้องเขาอยากออกมาพูดก็แล้วแต่
โมงครับผมไม่ไม่